ดูเรื่องของมิจฉาชีพ
เขาหลอกขายสุนัขพันธ์ดีเป็นพันธุ์ต่างประเทศเลยนะ
พูดคุยกันดิบดีผ่านโลกโซเชียลมีเดีย
ตกลงกันว่าจะไปรับกันที่ไหนโอนเงินเรียบร้อย
ไม่รับโทรศัพท์อีกเลย
ก็ทำให้คนที่เขาสั่งซื้อไม่ได้รับสุนัข
แล้วแถมยังทำให้สูญเสียเงินไปด้วยนะคะ
คนคนนี้ถูกออกหมายจับไปแล้ว สิบสี่ หมายนะคะ
ตอนที่ตำรวจไปจับล่าสุดพยายามจะกระโดดตึกด้วย
ตึกหกชั้นพยายามจะกระโดดหนีเนี่ยนะคะ
นางสาวนัทธนิชาตรีทิพย์นันนิพาคนนี้อยู่ตั้งชั้นหกเนี่ย

ขณะที่เจ้าหน้าที่เข้าไปแสดงตัวจับกลุ่มในห้องพัก
แต่เจ้าหน้าที่ห้ามไว้ได้ทันจึงเดินกลับเข้าไปในห้อง
พร้อมกันนี้นะคะได้จับกลุ่มอีกหนึ่งคนอยู่ในห้องเดียวกัน
คือนายธรรมนิษฐ์เถาวันนี
จับกลุ่มได้ทั้งคู่เป็นผู้ต้องหาในคดีช่อกงมาแล้วสิบสี่หมายค่ะ
พฤติการของเขาคือหลอกขายสุนัขและแมวหลายสายพันธุ์ทางเว็บไซต์ต่าง
จะมีการโพสต์ขายราคาเขาบอกต่ำกว่าท้องตลาด
ใครที่รักน้องหมาน้องแมวเวลาอยากจะเลี้ยงใช่ไหมคะเขาก็จะไปเสิร์ชหา
ราคาแปดพันถึงหนึ่งหมื่นห้าพันบาทถูกนะ
ใช่ตอนผมจะซื้อผมก็จะไปเสิร์ชดูว่าฟาร์มไหนเขาขายบ้าง

ใช่ค่ะสรุปสุดท้ายแล้วนะคะ
ไม่มีจริงไม่มีแมวสักตัวเดียวไม่มีน้องหมาสักตัวเดียว
แต่โพสต์ขายให้คนโอนเงินเข้ามาให้

อาจจะไปโหลดภาพมาจากที่ไหนนะคะ
โอนเงินให้คนที่อยากได้เขาก็โอนเงินให้
แต่ทีนี้พอได้รับเงินปุ๊บบล็อกไลน์เลยปิดมือถือหนี
ทำแบบนี้มาแล้วหลายครั้งทั้งสองคนนี้นะคะ
ถูกเจ้าหน้าที่จับกลุ่มเดือนกุมภาพันธ์ปี๕๘
หลังจากนั้นได้รับการประกันตัวชั้นศาล
แต่พอออกมาแล้วได้พากันหลบหนี
ระหว่างหนีก็ไม่ได้ไปทำงานทำการอะไรหรอก

ไปโพสต์ขายน้องหมาน้องแมวหลอกลวงอีกเหมือนเดิม

ทำแบบนี้โหลดภาพมาจากโลกอินเตอร์เน็ต
ปอมเมอเรเนียนสีขาวเอามาหลอกเขา

ใช่ค่ะทีนี้ผู้ต้องหาอ้างว่า

บอกเลี้ยงแมวไว้สิบแปดตัวในห้องพัก
ก็เลยจะต้องเอาเงินจากการที่โกหกคนในโลกออนไลน์เนี่ยนะคะ

ตำรวจบอกเนี่ยโดนไปอีกแล้ว
เอาไปหมายที่สิบห้าแล้วกันนะ
ข้อหาร่วมกันช่อกงและนำเข้าระบบคอมพิวเตอร์
ซึ่งข้อมูลอันเป็นเท็จก่อนนำตัวส่งสารค่ะ